คุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตช่วงนี้ทุกคนเลยนะคะ
แน่นอนว่าได้รับผลกระทบจากโควิดทั่วทุกวงการค่ะ
รวมไปถึงตลกชื่อดังคนนี้ก่อนหน้านี้สร้างแต่เสียงหัวเราะมาคราวนี้
ต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนั่นเองค่ะ
โหน่งชัชช่าค่ะร้านอาหารธุรกิจของพี่เขาเนี่ยเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิด
โอ้โหไม่ไหวอะค่ะคุณผู้ชมก็เลยว่าตั้งใจจะเอารถตู้คันเก่าที่มีนี่นะคะ
ก็เลยให้อู่รถช่วยตีประเมินราคาในการทำสีมาหน่อยทำสีสันให้มันสดใส
จะได้ดึงดูดลูกค้านะคะพออู่ประเมินราคามาก็ต้องร้องเลย
อู่เคาะมาราคานี้พี่โหน่งก็เลยขอสวมวิญญาณเป็นช่างเองซะเลยค่ะ
ไปซื้อสีกระป๋องในราคาแปดร้อยบาทนี่แหละค่ะ
ลงมือทาเองเลยพี่โหน่งก็เขียนแคปชั่นเรียกรอยยิ้มด้วยว่า
อู่พ่นสีเรียก หกพันห้าร้อย ก็เลยซื้อสีกระป๋องทา แปดร้อย จบ

เนียนกริ๊บคุณผู้ชมไม่ได้กริ๊บธรรมดานะคะ
เขาบอกว่ากริปโคคูณด้วยเออเนี่ยกิ๊บโคคูณเออ
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาชื่นชมในความขยันของพี่โหน่งกันยกใหญ่เลยนะคะรวมไปถึงเพื่อนพี่น้องในวงการอย่างซีซีวัตเนี่ยมาเม้นบอกว่าอุ้ยพี่สุดยอดมากเลยนะคะนอกจากความขยันของพี่โหน่งแล้วเนี่ยอีกอย่าง
ต้องชื่นชมเขานะพี่แจ๊คก็คือเรื่องของความห่วงใยใส่ใจลูกน้อง
ช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าร้านเนี่ยอาจจะเปิดยากกันหน่อยนะฮะ
ก็มีเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้ามานั่งทานที่ร้านไม่ได้เนาะ
ลูกน้องจะไม่มีรายได้ก็เลยทำการต่อรถพ่วงข้างนี่เป็นไง

และก่อนจะให้ลูกน้องนำไปใช้ทำมาหากิน
โหน่งเขาก็เลยทดสอบก่อนด้วยนะคะว่าปลอดภัยหายห่วงค่ะ

ขายไป

Burn ล้อด้วย burn ล้อ เนี่ยคุณผู้ชมทั้ง คลิปรถทั้ง burn ล้อ โชว์ไปแล้วแล้วบอกเลยว่าตอนนี้รถคันนี้ได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะคะเพราะว่าลูก น้องพี่โหน่งก็เอาไปทำมาค้าขายจริงๆ อืมค่ะ อืม
ใครเจอก๋วยเตี๋ยวรถคันนี้ก็อุดหนุนคุณพี่เขาหน่อยละกันนะคะ ใช่นะคะก็ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเนี่ยเนาะ
ถ้าใครอยู่หมู่บงหมู่บ้านนะคะ เห็นแถวไหนก็ไปอุดหนุนกันได้ นะคะอะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ